เรื่องนี้นี่อยากที่จะให้กระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายใน
กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาช่วยดูไว้หน่อยค่ะ
โอ้โหก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไรทำไมมันแพงขนาดนี้
ซื้อกลับบ้านสองร้อยห้าสิบบาทมันใช่ไหมคะ
อันนี้ราคาธรรมดานะ
ราคาธรรมดา สองร้อยห้าสิบบาท พิเศษ สามร้อย ไป เลยจ้ะ พิเศษสามร้อยบาท โอ้
มันใช้เนื้อเทวดาหรืออย่างไรคะ
เนี่ยค่ะมีคนมาตั้งกระทู้เอาไว้แบบนี้บอกว่า
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหน้าแพตินัม
ซื้อใส่ถุงกลับบ้านธรรมดาสองร้อยห้าสิบพิเศษสามร้อย

ลงพันทิพย์คุณต้องมีปลากรอบค่ะนี่
ถามว่ามันดูต่างจากก๋วยเตี๋ยวธรรมดาไหม
มันก็เนี่ยสามสิบอะมันคือสามสิบยี่สิบอะ

เอ้าเขาก็ถ่ายภาพตอนแกะเทใส่จานมาให้ดูเหมือนกันนะคะว่า
จังหวะพร้อมกินเนี่ยหน้าตามันดูวิเศษพิเศษอะไรไหม

ผมว่าร้านถูกหน้าตาน่าทานกว่านี้
เขาบอกว่า ดูแล้วไม่เห็นต่างจากก๋วยเตี๋ยวราคา สามสิบห้า บาทถึง แปดสิบ บาทเท่าไหร่เลยอะ
แต่เนี่ยเธอจ่ายไปในราคาถุงละสองร้อยห้าสิบบาท

ก็นี่ไงเธอตอบเลยว่าก็ร้านไม่ติดป้ายบอกราคาค่ะ
มารู้ก็ตอนจ่ายเงินแล้วแล้วทำไปแล้วอะ
แต่เหมือนเอามาตั้งขายหลอกนักท่องเที่ยว
บีคิวไม้ละห้าร้อยถึงหกร้อยบาทต่อจานนะต่อจาน
ส่วนอาหารทะเลจานละห้าร้อยหกร้อยบาร์บีคิว

ขนมจีบกุ้งสี่ลูกหนึ่งร้อยห้าสิบ

ร้อยสภาพคือข้าวประมาณสองถ้วยเศษปูแถมรสชาติแย่

คือคนที่เคยเจอประสบการณ์นี้เข้ามาคอมเมนต์กันถล่มทลายเลยนะคะ

เหมือนตั้งใจขายให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

แล้วก็มาซื้อกับข้าวซื้ออาหารแบบนี้ค่ะ
ฝากกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาไปตรวจสอบหน่อยนะคะ
เพราะว่าการขายอาหารไม่ติดป้ายราคาเนี่ย

การค้าภายในบอกว่าจะออกตรวจสอบตามแผงตามอะไร
ไปตรวจสอบด้านหน้าพระตินัมหน่อยก็แล้วกันนะคะ
แพงขนาดนี้ไม่ไหวจะกินแล้วจ้า